เข้ามาสู่ระยะประชิดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานี้มันมีกระแสข่าวออกมา
โอ้โห ทางตำรวจกองปราบเนี่ย
ไปขอสารอาญาออกหมายจับบุคคลแล้วใช่ไหม
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปเฝ้ากันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

แล้วก็มาบอกเราเลยเราก็เลยต้องเฝ้ารออยู่ตลอดนะคะ
เป็นการเฝ้ารอตลอดทั้งวัน
ซึ่งทางพบตรเองยืนยัน

เรื่องของหมายจับยังไม่มีนะเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนทางพบตรยืนยันว่า
เรื่องนี้มีฝั่งถูกดำเนินคดีแน่

แต่จะเป็นใครอดใจรอกันนิดหนึ่ง
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็คือพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์บอกว่าตอนนี้
สรุปและยืนยันเสร็จหมดแล้ว
รายงานให้พบตรรับทราบแล้วเหมือนกัน
รอหมายเรียกวันนี้เก้าโมง
และรอแถลงบ่ายโมงตรง
สรุปว่าเมื่อวานไม่ได้มีการออกหมายจับนะจ๊ะ
ไม่มีค่ะแม้ว่าจะไปเฝ้ารอเนี่ยค่ะ

หรือว่าคณะออกจากทาง กองปราบเมื่อไหร่

ถ้าไปสารอาญาเมื่อไหร่แสดงว่าไปขอออกหมายจับ

คำยืนยันจากพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ

จะดำเนินขอสารอนุมัติหมายจับ

ยืนยันบอกว่าตำรวจรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน

วันนี้จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องชุดแรก

ส่วนการนำพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้วกล่าว
หาตำรวจบังคับให้เซ็นเอกสาร
ยอมรับสารภาพต่าง
พลตำรวจโทษธิติราชยืนยัน
ไม่เป็นความจริงไม่เคยบังคับใคร
ให้มาเซ็นรับสารภาพใด

เพราะตำรวจมีพยานหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าพฤติกรรมน่ะ
แต่ละคนมีพฤติกรรมอย่างไร
ก่อนหน้านี้พลตำรวจโทษธิติราชเคยบอกว่า

จะมีผลต่อการดำเนินคดีแล้วนะ

ก็สอบสวนไปตามธรรมชาติของขั้นตอนตามกฎหมาย
ฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหน่อยฮะ

ชอบมากเลยเนี่ยผู้หาการปฏิเสธเนี่ยนะ

ตำรวจที่ไปพูดไปเจรจาใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย
เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าตำรวจมีข้อมูลอะไร

มันขัดมันแย้งอะไรไหมลองทบทวนดูซิต่าง
แต่ถือว่าให้โอกาสแล้วแล้วยังมาตอบโต้

ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราเรา
เราไม่ต้องการคำรับสารภาพนะ
คุณ ไม่รับสารภาพยิ่งดี
เพราะเราจะปิดล้อมไปจากพยานหลักฐานทั้งสิ้น

ก็เตรียมพร้อมเรื่องเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อ มีเหตุให้ควรเชื่อ
นะมีคุณเชื่อนะนี่คือสิ่งที่ต้องต้องทำ
ให้เกิด ความละเอียดรอบครอบ
นะแล้วก็ชี้แจงนะเป็นเอกสาร ทั้งหมด

ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคุณ
สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เตรียมเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องสมบูรณ์
เราไม่ต้องการคำรับสารภาพ

เราจะประชิดตัวคุณเอง

ส่วนที่จะมีคลิปไหนอะไรออกมาอีกหรือไม่อย่างไร

ตำรวจไม่ได้หนักใจ
เนื่องจากมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็ได้
และที่ครูปรีชา
แล้วก็คุณฟ้าบอกว่า
พวกฉันมีคลิปล่าสุด

แต่เมื่อวานโซเชียลเนี่ยโอ้โหลงกันไปบางส่วนแล้ว

แต่ครูปีชาบอกฉันไม่เปิดเผย

เรื่องเหล่านี้ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ว่าคลิปต่างหรืออะไรต่างตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
ผมยืนยันว่าพยานหลักฐานและเอกสารทั้งหมด
ในคดีนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

บอกว่าการสอบสวนมีความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละ
อยากให้ทุกคนอดใจรอ
วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์คือวันนี้
เวลาบ่ายโมงตรงนัดเวลาแล้วนะคุณ
พบตรบอกว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
คือคำตอบบ่ายโมงพบกัน

ผบคะล่าสุดนะคะความคืบ
คดีหวยสามสิบล้านตอนนี้ได้รับรายงานยังไงบ้างคะ ยัง
ครับ ค่ะ ล่าสุดพรุ่งนี้ที่จะแถลงนะคะผบตอนนี้มีข้อมูลหรือยังคะว่าทิศทางแนวโน้มคดีตอนนี้ ยังครับ

นะครับ ตอนนี้อย่างล่าสุดที่ผบบอกว่าความคืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังคะ ก็

สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ากันในส่วนของผู้การกาญจนบุรีหลังจากนี้ทางตรยังไงต่อครับท่านครับ
ก็ต้องดูนะครับว่าเกี่ยวข้องตรงไหนมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับ
พรุ่งนี้คือคำตอบครับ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

ข้อง่ายนี่คือหนึ่งคนที่จะถูกจับคือคนแจ้งความเท็จ
กับสองคนที่จะถูกจับคือผู้ร่วมขบวนการ
ถูกต้องไหมฮะรู้เห็นเป็นใจแต่ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่

กระทำการเป็นการเพื่อจะแกล้งให้บุค
คนใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนัก
ทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีทั้งโทษ
ทั้งจำคุก และปรับด้วย และปรับ นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแจ้งความเท็จเนี่ยนะฮะ
และล็อตที่สองอาจจะขอหมายจับ
ผู้ที่เข้าข่ายถูกดำเนินคดีอีกหลายคน
ในข้อหาร่วมและสนับสนุนการกระทำผิด

รวมทั้งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับคดี
อาจจะถูกดำเนินคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา

และถ้าคดีนี้เขาก็ตีว่าเป็นความบกพร่องในการทำสำนวนคดี

อาจจะไม่ได้เข้าความผิดทางอาญา

เท่ากับว่าเขาบอกว่าล็อตแรกเนี่ย

ก็จะเป็นน่าจะนะเขาบอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน

อาจจะมีตำรวจเข้าไปด้วย
มีรายงานนะครับว่าต้นเหตุของคดีนี้
เกิดจากที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่

โดยพูดว่าจะมีพยานแวดล้อม
ทำให้ครูปรีชาเชื่อว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่จริง
ขณะที่ฝั่งร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

กลายเป็นคดีความเกิดขึ้น